เพิ่งจะเปิดตัวกันไปหวานเหลือเกิน
สำหรับหนุ่มแนมรณเดชค่ะ
กับนักแสดงสาวม่ายสาวพราวเสน่ห
บอกงี้ดีกว่าสำหรับสาวแป้งออนจิรานะคะ
ตั้งแต่เปิดตัวออกมายืนยันสถานะ
ว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่
สังเกตว่าเราก็จะเห็นทั้งคู่
มีการโพสต์รูปในอินสตาแกรมที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่อยู่ในสถานที่เดียวกันแต่ว่าไม่ได้เป็นรูปคู่
อยู่ในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันซึ่ง
ดูแล้วก็ทายได้ว่าไปด้วยกัน แหละ ผัดกันถ่าย นั่นแหละก็ไปด้วยกัน นั่นแหละจริงๆ
อย่างที่บอกแหละนะคะแต่ว่า อีกหนึ่งทริป
ก็คือทริปที่เขาไปเนี่ยเขาดาวน์ที่อินเดียกันมาอย่างนี้นะคะ

จะมีการปิดบงปิดบังอะไรหรอกนะไม่ได้ปิดบัง
เพราะว่าเมื่อไปถามหนุ่มแหนมเนี่ยเขาตอบแบบชิลเลยว่า

แต่ที่ไม่ได้ลงรูปคู่เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของเจ้าตัวกันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็พยายามจะ เที่ยวให้เยอะหน่อยนะครับ

คือจริงผมไม่ได้เป็นคนวางแผนอันนี้เลย
ตอนแรกว่าปีใหม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ทำงานดีกว่าอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏว่าก็มีเพื่อนเขาบอกว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองไปหน่อยประเทศนี้นะครับ

เออ ก็แบบว่า
มีนะผมก็ลงรูปนะครับ

ต้องโชว์เรื่องพวกนี้มากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ จริงรู้จักกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็
ก็โอเคก็เป็นคนบู๊บู๊มันดีสนุกสนานนะครับ
เราก็คล้ายกันนะครับ

หนุ่มแหนมเนี่ยดูจะหันมาใส่ใจเรื่องของความหล่อมากยิ่ง

เหมือนแบบว่าสนใจดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้
มีการแบบตรงดิ่งเข้าไปคลินิก
เสริมความหล่อความงามกันประมาณนี้แหละนิดนึงนะคะ

หรือว่ายังไงอยู่ดีๆลุกขึ้นมาดูแลตัวเองขนาดนี้ เอ่อไม่เกี่ยว

ก็ทำตามภาษาพวกที่เริ่มอายุเยอะแล้วนะครับ
ก็มีเลเซอร์บ้างฉีดวิตามินอะไรแบบนี้มีมี
เพราะว่าชีวิตผมผมไม่เคยผมไม่เคยทาครีมเลย
ตั้งแต่ ก่อนนอนอะไรตั้งแต่มาถึงอายุขนาดนี้นะครับ
คนมีความรักก็มักจะดูเด็กลงไปแบบนี้แหละ
จริงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องแบบไปเสริมหลงเสริมหล่อเพิ่มเติม
ว่าดูเด็ก ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีความรัก หน้าตาสดใส
นั่นเรา เราต้องพากันไปแล้วล่ะ